มากับพระเอกหน้าหล่อคมเข้ม

เพราะเขาบอกว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งหล่อ
ใช้คำนี้ได้เลยนะคะมีการเปรียบเทียบกับ

จอร์จคลูนี่ด้วยนั่นเองนะคะ

และที่สำคัญตอนนี้ค่ะพี่เอ๋พรทิพย์เมีย
สุดที่รักเนี่ยก็ยังอัพเลเวล

ชักจะห่วงเมียแล้วนะเวลาเพ้อถึงซุปตาเกาหลี

อันนี้คือสีทำนะคะไม่ได้แบบสีจริง
ไม่ใช่สีจริงนะฮะเขาก็พยายามจะทำให้เราเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรออกมาเนี่ยดู ดูดูเป็นฮิปสเตอร์
ไม่ได้แบบดู ดูการแต่งตัวดิฮะมีมีฮิปสเตอร์
มันไม่ได้แบบโบราณมันไม่ได้เป็นโปรเฟสเซอร์แก่

คุณเอ๋ทำไมสวยสวยหลายคนก็แบบนางสวยเอาสวยเอา

ต้องบอกเลยว่า คุณเห็นอย่างนี้สวยแล้วนะครับ
ตอนที่เขาไม่แต่งหน้าไม่ทำผม
แล้วมันแบบอยู่บ้านเป็นธรรมชาติสวยกว่านี้อีก
ตอนนี้คิดว่าเอ๊ะ เริ่มมีอาการหึงเหมือนกันนะเรา
เออเวลาคุยโทรศัพท์คุยไลน์กับใครอย่างนี้เราก็จะแบบ

แหมเมียไม่ได้โทรหากงยูหรอก
อาจจะคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
เตอร์เป็นศาสตราจารย์สมองเปลืองนั่นเองนะคะ
ก็ต้องแบบแก่นิดนึงทำผมงงผมงอก